เอามาดูต่อกันที่เรื่องนี้โปรยไว้แล้วตั้งแต่เบรกก่อนนะคะ
ตำแหน่งอยู่ไม่นานแต่ตำนานจะอยู่กับเราตลอดไปนั่นเองนะ
พูดถึงนี้บอกเลยว่าหนุ่มหล่อสาวสวยจากยุค เก้าสิบ นั่นเองนะ
เทคนิคโซเชียลต่างไม่ต้องสวยได้ด้วยเบ้าหน้าตัวเอง
คุณผู้ชมค่ะจะมีใครบ้างเดี๋ยวมาดูกันเลยนะฮะ

ตำนานแห่งยุค
เก้าศูนย์ คนโพสต์รูปนี้เนี่ยเล่าให้ฟัง
พี่มิคบรมวุฒิโพสต์เอาไว้ แกล้งแฟนตัวเองเหรอ?

เพราะว่าแม่เบ้นพรชิตาก็คือนางเอกยืนหนึ่งเนาะยุคนั้นพูดก็พูด
แล้วคนที่บอกเลยว่าน่าจะโกรธที่สุดน่าจะเป็นพี่หนุ้ยสุจิรา

คือตอนนั้นนางได้มงกุฎมาหมาดเลยนางสาวไทย

ก็มีน้ำฝนคุณนัทเนาะพี่เบ้นพรชิตา
พี่นุ้ยสุจิราแล้วก็คุณจอยริลลานี

แจ๊คเล่าให้ฟังหน่อยเขาถ่ายทีวีพงทีวีภูยังไง

เสื้อตัวนี้หายากมากเลยสีฟ้าเพราะว่า

ไม่ใช่ว่าแบบเขาแบบว่า ไม่ได้มาร่วมเฟรมกันทุกคน

แล้วอยากจะบอกว่าตอนนั้นสมัยนั้นน่ะ

แล้วไม่ใช่แอปนะคุณผู้ชม จริง ตา
สีชัดฟ้าอะไรอย่างนี้
เทรนด์ในสมัยนั้น นะคะ

ผู้หญิงก็สวยผู้ชายก็หล่อ โอ้นะคะ ใช่

ดิฉันมาให้ดูทั้งแก๊งเลย

คุณหนุ่มสอนรามแล้วก็ราฟี่

นี่จำไม่ได้เลยคุณผู้ชม มามามาจุ๊บทีนึงสมัยนู้นคุณผู้ชมดิฉัน นี่ร้องเพลงหรือบอกพี่หนุ่ม
มาดูภาพเปรียบเทียบเลยนะคะภาพเปรียบเทียบนี่นะคะ

ไปเลยนะคะคุณผู้ชมเรียกว่า
อดีตหล่อสายปัจจุบันหล่อละมุนมาก
จริงนะคะก็มีหลายคนนะคะ

พายพี่หนุ่มสอนรามก็หล่อเหมือนกันนะ
ซึ่งพี่หนุ่มนี่ก็คือเขาก็โพสต์ภาพนี้ด้วยนะ
เดี๋ยวย้อนกลับให้ดูพี่หนุ่มนิดนึงนะคะ

เปิดวาร์ฟนะคะนี่
รุ่นหล่อไลแอปเน่นะคะ

นี่นี่แต่ละคนนี่โอ้โห
นี่นี่ปั๊วสุดสุด สุด

อยากจะบอกว่า สมัยนั้นนะพูดตรงๆคุณผู้ชม สวยหล่อสวยหล่อ
ศัยกรรมมันยังเข้าไม่ถึงทั้งชายและหญิง

ยังหล่อกันเหมือนเดิมเนาะหนุ่มสอนราม หนึ่ง

เหมือนกับสตาร์ฟเวลาเอาไว้เลยเนาะ
ละคนนะเขาดูแลตัวเองกันดีเนาะ พี่โดมนี่อย่างกับแวม

เราด้วยทำดีมากหาภาพมาลด

ทีมงานคุณภาพจริงนะ